วันนี้เรามีการรวบรวมเอากำลังใจดีของคนในวงการบันเทิงค่ะ
ส่งต่อให้กับพี่น้องบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงเจ้าหน้าที่พยาบาล
และทุกคนนะที่คอยช่วยเหลือทำงานในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างโควิดแบบนี้

ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้เจอเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ
ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร

บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ
รวมไปถึงผู้ป่วยโควิดแล้วก็ทุกคนที่สู้กันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยค่ะ